ประเด็นระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน

เพราะว่ามีการประชุมชุดคลี่คลายคดี
ออกหมายเรียกในแผนที่เป็นพยานสำคัญ

เดี๋ยวในแผนรายละเอียดเป็นยังไงเล่าให้ฟัง

เจ๊พัดกับเจ๊เกียวไปที่กองปราบด้วย
แต่ไม่ได้ไปรับทราบข้อกล่าวหาอะไรไปในฐานะพยาน

ครูปรีชา เจ๊บ้าบิน เจ๊พัด
ในกรณีสนับสนุนเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
มาตราหนึ่งห้าเจ็ดที่แจ้งความอดีตผู้การกาญจนบุรีไป
อ้าวก็ไล่ดูเรื่องนี้กันเลยก็แล้วกัน
เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวเยอะนะครับวันนี้
วันนี้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พลตมตรีชาญวิมลศรีนะฮะ
ก็ได้กล่าวถึงคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
กาญจนบุรีข้อพิพาทระหว่าง
ครูปรีชากับหมวดจรูนนะครับ
โดยท่านบอกว่าสำนวนคดีนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ
พร้อมส่งฟ้องต่อพนักงานอายการภายในสัปดาห์นี้
และจะเรียกนายถนุกรเหลืองใหม่เอี่ยม

ถ้าท่านยังจำกันได้เคยให้สัมภาษณ์กับเราไว้ด้วยนะครับ
ในแผนเนี่ยเป็นพยานที่อ้างว่า
เห็นเหตุการณ์ว่าหมวดจรูนนั้นก้มเก็บลอตเตอรี่ได้
ซึ่งเป็นคำให้การในสำนวนของพนักงานสอบสวน

แต่เมื่อคดีมาอยู่ที่กองปราบ

เป็นผู้ก้มเก็บลอตเตอรี่ของนายปรีชา
จึงทำให้ในแผนตกเป็นผู้ต้องหาให้การเท็จ
ซึ่งจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้

ส่วนพยานรายอื่นของครูปรีชา
ทั้งเจ๊พัดนะฮะคนที่ เจ๊บ้าบินช่วยให้หาสลากที่ครูปีชาต้องการให้นะครับ
แล้วก็เจ๊เกียวที่เป็นพยานนะครับ
ทางตำรวจบอกว่าได้เรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เพราะก็จะต้องดูว่าเข้าข่ายให้การอันเป็นเท็จในลักษณะเดียวกันกับในแผนหรือไม่
การทำงานของพนักงานฝ่ายสืบสวนและฝ่ายสอบสวนของกองปราบนะครับ

ในส่วนของคดีที่หนึ่งนะฮะคือคดีที่ คุณครูปรีชากล่าวหาร้อยตำรวจโทจรูญนั้น
พนักงานสอบสวนก็รายงานแล้วนะครับว่าคดีเสร็จสิ้นแล้วก็จะนำส่ง
พนักงานอายการภายในสัปดาห์นี้นะครับ
ส่วนคดีที่สองนั้น นะครับตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการนะครับ ก็คือให้มาประชุมหารือ
ว่าคดีที่ อยู่ในวงที่สองคือบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ก็พิจารณาเพิ่มเติมว่าจะดำเนินการกับใครบ้าง
ซึ่งตอนนี้ทางคณะทำงานเนี่ยก็ได้ให้โอกาสนะครับกับพยาน
ในส่วนที่เหลือที่ยังไม่ได้สอบเพิ่มเติมเนี่ย
มาสอบเพิ่มเติมในอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อยืนยันคำให้การเดิม

เพื่อจะได้พินาว่า คำให้การของท่านนั้น
จะไปกระทบหรือไปทำให้มีส่วน
ธนุพรหรือแผน มานั้นก็คือพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกไปแล้วนะฮะภายในวันพฤหัส ครับใน
ให้มาพบวันพฤหัส วันพฤหัสนี้ให้มาพบ ก็แจ้งความเป็นเท็จนะครับที่ที่
ทำให้คดีอาญาที่ครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
คนขายสลากให้ครูปรีชาเคยถูกออกหมายจับ

ตอนนี้มีเพิ่มอีกหนึ่งคนคือในแผน
นี่คือเรื่องของการให้การเท็จแจ้งความเท็จ
แต่ถ้ากรณีของตำรวจที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับสำนวนคดีนะครับ
แล้วทางอดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
พลตรีสุทธิก็เคยถูกออกหมายเรียกไปแล้วนะฮะ
ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยนะครับ
ทางตำรวจปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปป
ได้ออกหมายเรียกให้ครูปรีชาเจ๊บ้าบินและเจ๊พัดนะฮะ

โดยให้มารับทราบข้อกล่าวหาสนับสนุนให้เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ในวันที่ สิบห้า และ สิบหก มีนาคมนี้
ค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็เจอครูปรีชาเหมือนกันนะคะ

คือครูปรีชาก็ยืนยันว่าไม่ได้หลบหน้าไม่ได้หายไปไหน

จากปปที่ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา
ในการสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
แต่ก็ไม่บอกว่าจะไปวันไหนยังไงแต่บอกว่ารับหมายแล้ว
ทีนี้ในแผนที่จะถูกออกหมายเรียกให้มารับทราบ
ข้อกล่าวหากรณีให้การอันเป็นเท็จ
วันที่สิบห้ามีนาคมนี้
ในแผนมันมีประเด็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือ
สำนวนบอกว่าในแผนเป็นพยานสำคัญที่เห็นว่า
วดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่ที่ตลาดเรซิตี้ อืม
แต่พอมาเป็นสำนวนของทางกองปราบ
ในแผนบอกว่าจริงแล้วไม่ได้เห็นว่าหมวดจรูนก้มเก็บนะ
แค่ได้ยินเสียงคนตะโกนเสียงคล้ายกับหมวดจรูน
บอกว่าลอตเตอรี่ใครหล่นห้าใบหัวยังไม่ออกเลยด้วย
แล้วก็เห็นคนก้มเก็บคล้ายกับหมวดจรูน
ดังนั้นสำนวนต่างกันของทางตำรวจภูทรภาคเจ็ดอย่างหนึ่ง
ของทางกองปราบอย่างหนึ่งก็เลยเป็นประเด็นว่าตกลงยังไง
ให้การเท็จหรือเปล่ากลับคำให้การหรือเปล่า
หรือเป็นความผิดพลาดในการทำสำนวนคดี
คือในแผนก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะว่า

คือเขาให้การเหมือนเดิมมาตลอดว่า

แต่ได้ยินเสียงคนตะโกนในตลาดนัดเรสซิตี้
ว่าใครทำลอตเตอรี่หล่นห้าใบแล้วเห็นคนก้มเก็บ
ลองย้อนกลับไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของในแผนกันอีกทีนะคะ
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราค่ะ
ครับคือเราพูดเรื่องจริง เราเห็นจริงแค่ไหนเราก็พูดแค่นั้น คือมันไอ้คำว่าผมกับ การให้คำปากคำเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่น่าใช่ เพราะผมเคยให้ปากคำไปตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าผมไม่เห็น ท่านหมวดจรูญในตอนก้มเก็บ ครับ
ที่มาพูดว่าผมกับการให้คำเนี่ย

กลายมาเป็นว่าเห็นคนพูดกัน

คือข้อมูลที่จริงมันมีอยู่แค่นี้
คือให้การแบบนี้ตั้งแต่ภาคเจ็ดแล้วว่า

ผมไม่เห็นตอนที่ว่ามีการก้มเก็บหรืออะไร
เห็นแต่ตอนที่ว่าผมได้ยินเสียงคนพูดกันแล้วผมก็หันไปมอง

ถ้าคนอื่นมองก็อาจจะไม่เข้าใจเราไง

รู้จักกับครูปรีชาหรือว่าหมวดจรูญก่อนหน้านี้ การไปให้ปากคำครั้งนี้จริง ๆ เรามองว่ายังไงคือ เราเราไม่ได้เข้าข้างใครใช่ไหมครับ ไม่ไม่รู้ครับ ใช่ครับผมไป

พนักงานสอบสวนต้องการที่ว่าจะได้ข้อมูล แล้วก็เอ่อ
การที่เขาสืบทราบมาเนี่ยผมไม่ทราบว่าเขาได้มาจากไหน
หรือยังไงว่าผมรู้หรืออะไรอย่างนี้
แต่ผมก็รู้เท่าที่พูด
คือผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นวันเดียวกันหรืออันเดียวกันหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่มีการได้เอารูปหมวดจรูนเนี่ยให้ดูไหมว่า
คนนี้กับคนที่เราเห็นวันนั้นเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่า ผม
ผมตอบไปในคำให้การนะครับว่า
คือขับคล้ายขับขาผมไม่ได้ฟันทง
น้ำเสียงที่เราฟังเราเจ้าที่มีการเอาเสียงมามา
มาเปิดให้ฟังไหมว่าเสียงหมวดจรูนเป็นแบบนี้นะ เสียงที่ได้ยินวันนั้นเนี่ยบอกว่าลอตเตอรี่ใครหล่นเนี่ยเป็นเสียงเดียวกันไหมครับ เรามีการวิเคราะห์ไหมครับ
อันนี้ผมไม่ขอยืนยันดีกว่า นะ

ออกมายุ่งเกี่ยวกับคดีหรืออะไร
ทำงานด้วยอะไรด้วย ใช่ถูกต้อง ก็ไม่ได้รู้จักทั้งสองฝ่ายด้วย เรื่องที่บอกว่าเป็นขบวนการแล้วบอกว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้น อยากจะให้ตอบสังคมหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงบ้าง

งานนี้พูดตรงเช็คได้

คือทางพนักงานสอบสวนต้องการ
ก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรมากมายขนาดนี้ เนี่ยค่ะ
วันนี้จริงแล้วในแผนเองก็เปิดใจเหมือนกันนะคะบอกว่าการที่เข้าไปให้ข้อมูลกับทางตำรวจเนี่ยเข้าไปให้ข้อมูลในฐานะเป็นพลเมืองดีคนหนึ่ง
ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักใครเลยเป็นการส่วนตัวในละครเรื่องนี้
ไม่ว่าจะเป็นหมวดจรูนครูปรีชาหรือเจ๊ที่ขายลอตเตอรี่เพียงแต่ว่าตัวเองเนี่ยเล่าให้เพื่อนฟัง
เล่าให้ญาติญาติฟังว่าเนี่ยได้ยินเสียงคนตะโกนในตลาดนัดเรซิตี้ว่าลอตเตอรี่ใครหล่นห้าใบคือเล่าต่อๆกันไปจนเรื่องนี้ไปถึงหูของพนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวนก็เลยเรียกตัวเข้าไปให้ข้อมูลตัวเองก็เข้าไปให้ข้อมูลไม่ได้เป็นพยานฝั่งใครคนใดคนหนึ่งนะคะ
ก็ถือว่าไปให้ข้อมูลในฐานะเป็นพลเมืองดีทีนี้เนี่ยถ้ามีการออกหมายเรียกมาก็พร้อมที่จะไปให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน
ซึ่งก็ออกมาร้องขอความเป็นธรรมเหมือนกันก็น้อยอกน้อยใจเหมือนกันบอกว่าสื่อบางสำนักเนี่ยไปให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อน
ทีนี้ถ้ามีอะไรให้มาถามกับตัวผมเลยก็พร้อมจะให้ข้อมูลเต็มที่ก็ยืนยันแบบนี้ว่าไม่ได้กลับคำให้การไม่ได้ให้การอันเป็นเท็จอะไร
ก็เหมือนกับที่เราให้ฟังที่เขาให้สัมภาษณ์กับเราทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ตำรวจออกหมายเรียกมาเนี่ยก็เพราะว่าตอนที่ให้ปากคำกับตำรวจภูทรภาคเจ็ด
กับตอนกองปราบรามเข้ามาทำคดีเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่เหมือนกัน ค่ะ
แต่พอถูกออกหมายเรียกแล้วนะครับวันนี้ทำให้ในแผนครับ ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ
ร้องขอความเป็นธรรมกับอธิบดีสารอาญาแล้วก็กรรมการสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับ
หลังจากถูกตำรวจออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหากรณีการให้การเท็จนะครับ
โดยนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือว่าในแผนนะครับท่านผู้ชมครับได้เดินทางมาที่กรุงเทพนะครับ
เข้าพบอธิบดีอัยการเพื่อร้องขอความเป็นธรรมหลังถูกตำรวจสอบสวนกลางออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาให้การเท็จวันที่สิบห้ามีนาคมนี้
เนื้อหาเนี่ยสำคัญมากนะฮะเพราะว่าเนื้อหาทั้งหมดที่เป็นเอกสารที่ยื่นขอความเป็นธรรมต่ออธิบดีศาลอาญานะครับ
นายธนุกรระบุว่า ตนเนี่ยนะครับ มีอาชีพรับจ้างเป็นพนักงานฝ่ายบริการยานพาหนะของธนาคารกรุงไทยสาขากาญจนบุรีอายุสี่สิบเอ็ดปีอ่าสี่สิบหกปีนะครับ
แล้วตำรวจภูทรภาคเจ็ดได้นัดหมายให้ตนไปให้ปากคำและสอบถามตนว่าตนกับครูปรีชารู้จักกันมาก่อนหรือไม่
ตนได้ให้การกับตำรวจภูทรภาคเจ็ดว่าไม่เคยรู้จักกัน
เหตุที่ตำรวจนำตนไปสอบสวนนั้นก็เนื่องจากตนเล่าให้พนักงานธนาคารด้วยกันฟังว่า
ที่เป็นข่าวอยู่ทางสถานีโทรทัศน์และสื่อมวลชนทุกแขนงเนี่ย
ก่อนที่สำนักงานสลากจะประกาศออกรางวัลซึ่งสามารถจำรูปร่างหมวดจรูนได้
แต่ผู้หญิงรู้แต่ว่าเตี้ยกว่าหมวดจรูนได้เห็นเพียงเท่านั้น
แต่สลากมีเลขอะไรไม่ทราบยืนยันว่าให้การต่อพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดไปตามความจริง ค่ะ
ตอนที่ให้กับตำรวจภูทรภาคเจ็ดแสดงว่าเขาเอ่ยชื่อหมวดจรูนนะฮะ
แล้วเขาก็ระบุในเอกสารขอความเป็นธรรมว่า
ต่อมาพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
และผู้บังคับการกองปราบรามได้ให้ตำรวจกองปราบ
นัดให้ไปพบพนักงานสอบสวนที่สพพนมทวน
เมื่อไปพบตามนัด พลตำรวจโทษธิติราชและผู้บังคับการกองปราบราม
ก่อนจะมีตำรวจกว่าสามสิบนายมาล้อมและบอกว่าถ้าให้การเหมือนกับ
และแนะนำให้ตนให้การใหม่ว่าคลับคล้ายคลับคลา
และให้การตามที่พลตำรวจโทษธิติราชและคณะทำงานแนะนำ

คำแนะนำแล้วได้ดูข่าวทางสื่อ

ออกหมายจับจึงเกิดความกังวล

หากกองบัญชาการสอบสวนกลาง
และกองปราบรามยื่นคำร้องขอให้ศาล

ขอให้ศาลได้โปรดนัดไต่สวนคำร้อง
ทั้งนี้ตนและนายปรีชา

ตนให้การกับพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดตามคำสั่งเจ้าพนักงานไม่ได้ปรักปรำใคร
และให้การตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น
ไม่ได้ให้การยืนยันกับตำรวจว่าหวยเป็นของใคร
ขอสารได้โปรดคุ้มครองพยานด้วย
แล้วก็เนื้อหาถ้อยคำนี้ก็ไปยื่นความเป็นธรรมต่อกรรมการสิทธิ์ด้วยนะครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดว่าทนายตั้ม
ซึ่งมาดูแลคดีให้กับหมวดจรูนนะคุณเขียนมาสอน

ใครแนะนำให้แผนให้การใส่ร้ายเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวจะเป็นมหากราบเรื่องใหม่นะ
ทั้งตัวคนกล่าวหาและคนต้นคิด
ทนายสิทธาพอเขารู้ข่าวเรื่องนี้ไง
เหมือนเป็นการพาดพิงการทำงานของเจ้าหน้าที่

บอกเขาว่าถ้าไม่กลับคำให้การถ้าไม่บอกแบบนี้เนี่ย

จากที่ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
ออกหมายเรียกในแผนให้การอันเป็นเท็จ
แล้วก็ต้องสอบเพิ่มเติมก็คือเจ๊เกียว
กับเจ๊พัดว่าจะให้การอันเป็นเท็จด้วยหรือเปล่า
ก็มีการเรียกทั้งสองเจ๊มา
แต่การเรียกมาคราวนี้ไม่ได้เป็นการเรียกมาเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาอะไร
เรียกมาเพื่อที่จะสอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งทางด้านของเจ๊เกียวเจ๊พัดก็มาที่กองปราบ
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ
ก็พูดคุยกับพนักงานสอบสวน
โอ้โหห้าหกชั่วโมงเลยนะคุณภาคภูมิ
ก็ยังยิ้มดูดีอยู่
แต่ก็วันนี้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ
ทีนี้เนี่ยทางด้านของเจ๊เกียวหรือนางปนัญชยาสุขภูล
เจ๊พัดนางพัชริดาพรมตา
ถือเป็นพยานคนสำคัญนะคะในคดีนี้

มือกันเข้าไปเลยในห้องสอบสวนนะคะ

เกือบหกชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม
พอให้ปากคำเรียบร้อยก็เดินออกมาขึ้นรถไป
แล้วก็พูดสั้นว่าไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชน

ทีนี้เนี่ยก็ต้องรอดูว่าจากการให้ปากคำเพิ่มเติมในครั้งนี้

จะถูกออกหมายเรียกด้วยไหมหรือยังไงก็ต้องรอดูเพิ่ม
เพราะว่าครั้งนี้เป็นการรวบรวมข้อมูล
รายงานข่าวบอกว่าทั้งสองเจ๊นะคะ
เจ๊เกียวเจ๊พัดยังยืนยันข้อมูลตามเดิม

ก็คือยังคงยืนยันว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท

ทนายความของครูปรีชา
ที่บอกว่าจะมีการถอนตัวจากการทำคดีนี้

ครูปรีชาเขามีทนายความสองคน

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคดีแพ่งอยู่ในชั้นศาลเรียบร้อยแล้ว
ในส่วนของทนายความที่ทำคดีแพ่ง

จากการเป็นทนายความของครูปรีชาแล้วนะคะ

มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน

ทนายความที่ดูแลคดีอาญาของครูปรีชา

ก็เลยออกมาให้ข้อมูลนี้บอกว่า

ก็เมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองก็มีการถอนตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อย

ก็บอกให้ครูปรีชาไปหาทนายความคนใหม่ก็แล้วกัน
นายสุพัฒน์บอกว่าก็ทำฝั่งคดีแพ่งอย่างเดียว
ไม่สะดวกที่จะไปสารอาญากรุงเทพมีภาระงานหลายอย่าง
ต้องดูแลงานในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
ก็ขอดูแลแค่ในส่วนคดีแพ่งเท่านั้นเพราะว่าขึ้นศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ทีนี้ก็ต้องส่งรายชื่อพยานต่อสารที่ได้แจ้งไว้สิบห้าปาก
ยังส่งไม่ครบเลยนะคะเหลืออีกประมาณสองสามปาก
ก็ทำเรื่องขอขยายเวลาส่งรายชื่อพยานไปเรียบร้อย
เพราะว่าทนายถอนตัวก็ต้องหาทนายใหม่ก็ต้องใช้เวลา
ก็ยืนยันว่าไม่หนักใจอะไรทำตามหน้าที่
ทนายฝั่งคดีแพ่งก็จะทำเรื่องแพ่งไปไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคดีอาญา
ก็เนี่ยก็ต้องรอให้ครูปรีชาหาทนายความคนใหม่
วันนี้ก็เจอครูปรีชาก็ไม่ได้พูดเรื่องทนายความคนใหม่ก็พูดแค่
ได้รับหมายเรียกจากปปปเรียบร้อย
คดีแพ่งก็ขึ้นศาลไปแล้ว นะฮะก็มีทีมครูปรีชาก็คือ คุณฟ้าใช่ค่ะ
คุณฟ้าก็บอกว่าขออยู่นิ่งเงียบแล้วถอนตัวไม่แสดงความคิดเห็นดีกว่า

ใช่ค่ะไม่เหลือใครแล้วเหรอคะ